หมอหมอก็เลยบอกว่าคออักเส
แล้วก็บวมค่ะให้งดใช้เสียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรา

โตขึ้นเรื่อยๆถ้าเราใช้เสียงมากใช้เสียงทุกวันอะนะคะก็คือหมอก็เลยให้ฉีดยาก่อนแล้วก็ให้ยาลดบวมมาค่ะถ้าเกิดมันไม่หายยังไงก็ต้องผ่า ตอนนี้เราก็ยังเป็นมากกว่านี้เพราะว่าเราไม่ได้พักผ่อนตาม ก็ก็กลัวอยู่ค่ะแต่ว่าก็ก็มันมันก็ยังมีทางที่ที่ที่รักษาอยู่ค่ะที่อ่า
เราทำงานได้ด้วยแล้วก็รักษาไปด้วยยังได้อยู่ก็คือใช้เสียงให้น้อยลง
แล้วก็ไม่ต้องตะโกนมากเลยค่ะแล้วก็ฝึกการใช้เสียง
คิดว่าหนูว่าหนูน่าจะได้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังใช้เสียงไม่เป็นเท่าไห
คือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราใช้การกระแทกมากกว่า แต่ตอนเนี้ย
พอเราเริ่มเริ่มเรียนรู้การใช้เสียงเนี่ยคือเราเริ่มใช้เสียงเป็นมากขึ้น
แล้วเราทำให้ไม่เจ็บคออะไรอย่างนี้ค่ะก็คือทำให้เราดีขึ้นด้วย
ก็คือไม่ได้กระทบกับงานค่ะส่วนเรื่องการเต้นการอะไรก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเพราะว่าคือมันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นคืออยู่
คือเสียงก็หายไปเลยคือไม่มีเสียงเลยอย่างนี้ค่ะ
ตกใจมากค่ะคือคือเราอยากทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วคือเราไม่สามารถร้องได้คือมันก็แบบ
มันก็รู้สึกแบบว่าแปลกไปเลยอะค่ะ ใช่

ความจริงหนูคิดว่าทางพี่เขาน่าจะอยากได้อะไรที่มันเป็นความดิบแล้วก็ไม่ต้องแต่งเติมมากนะคะ

แต่ว่าคือพี่เขาน่าจะเลือกให้มันแบบเป็นแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเป็นความตั้งใจที่จะให้เสียงออกมาเป็นแนวแบบแชร์แบบนั้น น่าจะ
ใช่เพราะว่ามีคนที่เสียงเพราะกว่าเราก็เยอะด้วยอะไร
ค่ะ

ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ก็คือไม่เป็นไรค่ะก็คือแล้วแต่แล้วต่างคนต่างความคิด
ค่ะก็คือเราบังคับให้เขามาชอบเราทุกคนก็ไม่ได้
ค่ะก็เหมือนว่า หนูก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอาจารย์เท่าไหร่

ก็โอเคขึ้นจากเดิมค่ะก็คือโอเคขึ้นจากเดิมมาก
เพราะว่าเราทานยาด้วยแล้วก็ฉีดยาด้วยค่ะ
มีค่ะหมอหมอนัดไปอีกถ้าสมมุติว่าว่างให้เข้าไปหาได้เลยทุกเวลาค่ะ
ก็คือไปเช็คอาการดูได้เรื่อยๆ แล้วก็แต่ว่าหมอจะไม่แนะนำว่าให้ฉีด
ให้ฉีดเยอะเพราะว่ายามันจะมีผลต่อระยะยาวแต่ว่า
อันนี้คือเราฉีดเพื่อให้มันประทังไปก่อนค่ะแล้วก็ค่อยรักษาไป
น่าจะถึงพฤษภาปีหน้าค่ะตอนนี้ใช่
น่าจะมีเวลาพักช่วงเดือนตุลาค่ะ น่าจะพักได้ประมาณเดือนหนึ่งใช่
หมอก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาพักเลยคือเรื่องการใช้เสียง
ถ้าเราไม่ได้พักคือยังมันต้องบวมขึ้นแน่แล้วคือสุดท้ายคือมันต้องผ่าตัด
แต่ว่าคือเราก็ต้องเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
ก็คือแบบว่าต้องทานยาเรื่อยแล้วก็ต้องใช้เสียงแบบให้น้อยที่สุดเลย
ถ้าเกิดเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยหมอบอกว่างดพูดเลยไม่ต้องพูดเลย

ความจริงก็อยากพักนะคะแต่ว่าคือคืองานคือมันรับไว้แล้วด้วย
เราไม่สามารถแคนเซิลได้ด้วยแล้วก็คือหลายหลายคนก็คืออยากอยากจะได้คิวด้วยก็คือ
ไม่เอาแล้วนะ

ก็เป็นห่วงค่ะแต่ก็พ่อแม่ก็เข้าใจอยู่ค่ะก็คือ

ว่าจนเกินไปค่ะ จริงๆอยากจะย้อนถามถึงเพลงนี้หน่อยนอกจากเรื่องโดนติดแล้วจริงๆกระแสอย่างอื่นมาค่อนข้างถือว่าดีไหมคะสำหรับเพลงอาสาแล้วก็ เพลง อืม ก็ดีนะคะ

โดนตีแล้วคือเขาก็เข้าไปดูแหละเออเราก็

เราได้ยอดวิวอยู่ก็ยังโอเคอยู่

ลำไยค่ะพอดีว่ามันมีภาพออกมาแล้วแบบเหมือนว่าเราถ่ายนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยประมาณรูปประมาณแบบเนี้ยค่ะ อืมอ๋ออ๋อ

แต่ว่าถ้าเกิดผ่านคือด้วยความที่เขาหน้าคล้ายเราด้วย

เขาจะเจาะสดือเนอะหนูไม่ได้เจาะ

แหละน่าจะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีส่วนค่ะเพราะว่าด้วย

ก็ต้องนึกถึงอะไรที่มันเป็นแบบโป๊เปื่อยอนาจารย์อะไรอย่างนี้ด้วยเลยว่า

สบายใจได้ว่าเราไม่มาแนวนี้แน่นอน